ม้าลายในพื้นที่ของท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง
ทำไมทางม้าลายในประเทศไทยถึงอันตรายล่ะคะ?
นั่นน่ะสิห้าทุ่มคืนที่ผ่านมา
คุณเขมสอนที่สมุทรปราการนะฮะ
หญิงสาวคนหนึ่งข้ามถนนตรงทางม้าลาย
พยายามวิ่งแล้วนะ รถมาเร็วเหลือเกิน

ถูกชนไปแล้ว ใช่ค่ะ เนี่ย โอ้

ถามว่ามีทางม้าลายไหมมี ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านบอกทางม้าลายมันก็โอ้โห
ไม่ชัดแล้วเก่าเหลือเกินเส้นเนี่ย
นี่บาดเจ็บสาหัสนะครับ ค่ะ
แม้จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแต่บาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือถนนกิ่งแก้วตรงจุดนี้นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
ซอยกิ่งแก้วห้าสิบสองทับหนึ่งนะครับคนเจ็บ
ชื่อนางสาววินเป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบสามปี
เมื่อคืนนี้เลิกงานจากโรงงาน
นี่ฮะชาวบ้านก็มาช่วยกันนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
เธอวิ่งข้ามถนนตรงทางม้าลายหน้าโรงงาน
ต้องใช้คำว่าวิ่งนะฮะเดินไม่ได้ครับชาวบ้าน
บอกแถวนี้เนี่ยดูรถวิ่งกันสิ
รถวิ่งเร็วถนนหลายเลนด้วย
นี่ฮะจะเห็นว่าเธอผ่านมา ฝั่งนึงแล้ว
เหลืออีกฝั่งหนึ่งสุดท้ายถูกรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็วเนี่ย
เลนขวาสุดของฝั่งนี้ พุ่งชนอย่างจังนะครับท่านผู้ชมครับ
ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
กู้ภัยก็มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
คนขับรถกระบะชื่อนายมนตรี

ก็จอดรถแล้วก็นี่ฮะยืนรอให้การกับตำรวจ
บอกว่าขับรถมาจากฝั่งรัฐกระบังมุ่งหน้าจะไปหาเพื่อนที่
หลังโรงพยาบาลแถวนั้น ยอมรับว่าขับมาเร็ว คือมาถึงจุดเกิดเหตุ ก็เห็นคนเจ็บเนี่ยเขาเดินลงมาจากเกาะกลางถนน

ก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างจังยืนยันว่ามองไม่เห็นจริง
เพราะแสงไฟมันไม่ค่อยสว่าง

แล้วมันมีจุดอับก็คือเกาะกลางถนนที่มันสูงมาก ค่ะ

บางทีมันมองไม่เห็นว่ามีคนหรือไม่มีคน
เขาอยู่ เกาะกลางแล้ว เขาโผล่เขาโผล่มาจากเกาะกลางถูกไหม อยู่เขาวิ่งมาเลย อ่าเรามาเร็วไหม

พอสมควรนะประมาณร้อยกว่า
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนเรื่องการไม่หยุดให้คนข้ามตรงทางม้าลายอะไรพวกนี้เนี่ย
เดี๋ยวรอสอบสวนรายละเอียดต่อไป ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับถนนกิ่งแก้ว
ดูซิกลางวันเนี่ยนะฮะเออมันยากจริงนะ

ฝั่งละสี่เลนใช่ไหม ใช่ อุ้ยเราจะข้ามยังไงเนี่ย ค่ะ
กลางคืนนี่ก็รถน้อยแต่ก็มาอย่างเร็ว
โอ้โห ถนนกิ่งแก้วนะครับแปดเลนฝั่งละสี่เลน
ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุคือซอยกิ่งแก้วห้าสิบสองทับหนึ่ง
ทางม้าลายนี่ชาวบ้านในพื้นที่บอกมันเริ่มเลือนลางแล้วเห็นไหมนี่จะวิ่งโอ้โหต้องวิ่งกันเนี่ยฮะ
ข้ามอยู่มอเตอร์ไซค์ก็ผ่านหน้าไปเลยไม่หยุดให้ด้วยอะ โอ้นี่เห็นเห็นกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เกาะกลางถนน ก็มีกำแพงที่เนี่ยสูงขึ้นมาเนี่ยฮะ
คือคนที่เขาขับรถเมื่อคืนที่ชนคนบาดเจ็บสาหัสบอกว่า
โอ้โหเกาะกลางมันสูงขึ้นมาจนแบบแทบจะบังคนอะ
เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เรื่องของทัศนียภาพในการมอง

กลางคืนกลางวันเราก็เปรียบเทียบมาให้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บอกว่าจะข้ามถนนทีนึงนะ

ใช่ถ้าเป็นกลางวันนี้ต้องต้องรอจนแบบช่วงรถติดจริง

กลางคืนนี้เขาแบบอู้เลยต้องวิ่งเอานะฮะ
ชาวบ้านแถวนี้เลยบอกว่าอยากได้สะพานลอยเหลือเกิน

บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้คนเจ็บคนตายบ่อยเหลือเกินจากอุบัติเหตุบนท้องถนนแถวนี้
กินนารีเนี่ยก็เป็นผู้หญิงสัตว์ในป่าหิมพาในเทพนิยาย

รีออกไปคิดดูเหตุการณ์จะดีขึ้น อ่าผมว่าต่อให้เอาเสากินรีออกไปเลยเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเราถามไปยังผู้มนวยการแขวงทางหลวงสมุทรปราการนะครับ
พอสมเทพบุญกว้างบอกว่า
เดี๋ยวเรื่องทางม้าลายจะเร่งตีเส้นที่มันจางเนี่ยให้มันชัดขึ้น
ส่วนสัญญาณไฟเตือนที่ชาวบ้านอยากให้มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงตรงทางม้าลาย
คงจะทำไม่ได้เนื่องจากเป็นถนนสายหลัก
ถ้ามันมีสัญญาณไฟทางมาไล่ให้คนข้ามเนี่ยรถมาเร็วแล้วต้องเบรกเนี่ย
มันจะยิ่งไปกันใหญ่เดี๋ยวมันจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ

ทางม้าลายที่มีแล้วนะชาวบ้านบอกมีสะพานลอยดีกว่าไหม
แขวงทางหลวงบอกว่าไม่ติดขัดนะครับเรื่องสะพานลอยถ้าจะสร้าง
แต่ติดขัดที่สองฝั่งที่มีเจ้าของที่ดินทั้งสองฝั่ง
เขายังไม่ยินยอมให้สร้างก็เลยยังไม่สามารถไปใช้ที่ดินเขาสร้างได้

เราก็ตรวจสอบมาให้หลังจากเพิ่งเกิดเหตุเมื่อคืนนะฮะ ค่ะ